เขาบอกว่าการทำงานนั้นต้องวางล่วงหน้า
บุรีรำนั้นเขาวางแผนล่วงหน้าน่าจะหลายปีนะครับ

แล้วล่าสุดนั้นเขาก็ประสบความสำเร็จ

แต่ว่าอนาคตเด็กที่เขาสร้างไว้
จะเป็นการต่อยอดที่ถูกต้องที่สุดเลยครับ
ติดตามรายงานได้จากคุณอนิวัตแผ่นดินทองครับ

สู่ที่สิงสถิตของทีมอันดับหนึ่งของเมืองไทย
การทุ่มเงินกว่าเก้าหลักเพื่อสร้างทีม
จนกว่าแชมป์และสร้างสถิติมานับไม่ถ้วน
ปัจจุบันหลายสโมสรต่างทุ่มเงินซื้อแข้งต่างชาติ

เช่นเดียวกับบุรีรำที่มีดาวสันโวของลีกอย่าง
แต่ในขณะเดียวกันในปีที่ผ่านมา

ไล่ตั้งแต่อานนท์อมรเลิศศักดิ์

รวมถึงสิทธิโชคกันหนูและนัทวุฒิสมบัติโยธา
เวลาเห็นชุดใหญ่ซ้อมก็มีความรู้สึกว่า

ให้เราขึ้นไปในสู่จุดนั้นให้ได้อย่างนี้ครับ

ปั้นผมขึ้นมาให้ติดชุดใหญ่แล้วก็
เล่นในเส้นทางอาชีพอย่างที่ผมฝันนะครับ
เขาก็ดูแลอย่างดีครับที่อยู่ที่พักอะไร

ความกดดันมันมีอยู่แล้วครับ

คือแบบว่าเราก็ต้องทำให้มันดีครับ

มันก็เลยมันก็กดดันพอสมควรครับ
มีการสร้างจากพื้นฐานฟุตบอลต่างประเทศ
สโมสรชื่อดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ

บุรีรำก็เคยใช้บริการของ

ผู้มีส่วนปลุกปั้นนักเตะชื่อดังอย่าง

ฟาบิโอเปรรไลร่า

ยังมีเหล่าซอกกราวน้อยมากมาย
ทั้งนักเตะที่อยู่ในรุ่น สิบแปด

อายุไม่เกิน เก้าถึงสิบเอ็ด ปี
ทีมสโมสรจากฮอนแลนด์ และอีกหลายสโมสร
นอกจากนี้ชุดอายุไม่เกิน สิบสอง ปี
ก็เตรียมตัวบินไปแข่งที่ประเทศมาเลเซีย
ทุกอย่างมันก็มีพัฒนาการ
แล้วก็นำไปสู่สิ่งที่ เป็นเป้าหมายของเราได้มากขึ้นมากขึ้น
วันนี้ เราทำ Academy มาปีนี้เป็นปีที่หก
การขึ้นไปเป็น top five เอเชียแล้วยืนอยู่ให้ได้เนี่ย

Squad ที่เป็นเด็กไทยเนี่ยแล้วภายในสิบปีเนี่ย
ต้องเป็นแชมป์เอเชียให้ได้มันอาจจะปีที่หก

ห้าก็ขึ้นอยู่กับ ความพยายามและการพัฒนาการของ เด็กของเรา
นี่แหละคืออาณาจักรของบุรีรัมย์
ผู้ใช้เวลาเพียงแค่ หก ปี ในการสร้างจากทีมเล็กๆ
ให้กลายเป็นหนึ่งในทีมมืออาชีพต้นแบบ
ของสโมสรฟุตบอลสมัยใหม่
ที่มีการวางรากฐานเพื่อผลักดันฟุตบอลไทย
รวมถึงสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน
อนิวัฒน์แผ่นดินทอง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน